ไปที่กำแพงเพชรครับกรณีที่น้องอาร์มเด็กน้อยป
เรียนเก่งบ้านยากจนและยังเคาะร้ายอีกนะครับ
ไฟไหม้บ้านนะฮะเหลือแค่ชุดนักเรียนที่ใส่อยู่
วิงวอนตอนนั้นผู้ใจบุญช่วยหน่อยโอ้โหตอนนี้
ช่วยเหลือมาล้านกว่าบาทล้นหลามจริง

ดีใจแล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ช่วยเหลือและจะเอาเงินไปปลูกบ้านใหม่ให้ ดีที่สุดครับ

ตั้งใจครับ
นี่ตามันยิ้มออกมา

น้องรัตนกรสุวรรณดีนักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนวัชระสหศึกษานะครับ
ขอบคุณน้ำใจคนไทยที่ช่วยเหลือน้องเขา
หลังจากเกิดเหตุนะครับบ้านทั้งหลังถูกไฟไหม้

ตั้งแต่วันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
คือกลัวว่าเดี๋ยวเปิดเรียนแล้วโอ้ชุดไม่มีใส่บ้านไม่มีอยู่
โอ้โหคนเห็นอกเห็นใจส่งเงินมาช่วยเพียบเลยนะครับ
อย่างที่บอกไปครับทานน้ำใจเนี่ยฮะบ้านตอนไฟไหม้

ดูข่าวนี้ฮะเนี่ยเหลือแต่ต่อจริง
นะครับทานน้ำใจส่งมาไม่ขาดสายกำลังใจชุดนักเรียนเสื้อผ้านะครับ
อีกหลายคนก็ส่งเงินมาร่วมสมทบทุนสร้างบ้านใหม่เลยลูก

ตอนนี้น้องอาร์มได้รับแจ้งนะครับว่ายอดเงินในบัญชีอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยสิบสาม บาท
ครอบครัวดีใจมากนะครับน้องอาร์มอยู่กับปู่อยู่กับย่านะครับ
ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ สิบสอง บ้านใหม่นาตาเซานะครับตำบลวังชะโอน
อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร
วันนี้นะครับก็พาน้องอาร์มไปดูยอดเงินที่ธนาคารออมสินสาขา ขานุวรลักษบุรีนะครับ
ได้เปิดบัญชีรับบริจาคไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่ฮะยอดบัญชีโอ้โหเห็นแล้วชื่นใจ
จากนี้ไปบอกว่าจะเอาเงินไปสร้างบ้านใหม่ก่อนนะ
แทนบ้านหลังเก่าที่ไฟมันไหม้ไป

ส่วนยอดเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงผู้ใหญ่ในท้องถิ่น
รวมถึงทางอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
มาหมดเลยนะครับพมปพอำเภอกาชาติ
จะมาดูเงินที่รับบริจาคมาจะให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์
ในอำเภอว่าไงฮะจะดูแลยังไงครับ
ตอนนี้ก็คือต้องให้สร้างบ้านนะครับให้
เสร็จก่อนนะครับ คือนำเงินที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทเศษนะครับก็มาสร้างบ้านให้เรียบร้อยก่อนส่วนเรื่องอื่นๆก็คือ
ต้องช่วยกันดูแลโดยมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชะโอน
มีญาติญาติแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านช่วยกันดูแล
นำเงินที่ท่านผู้มีจิตศรัทธาผู้มีความเมตตา

เดี๋ยวเราจะดูแลเงินส่วนที่ท่านบริจาคมานะครับ
ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของที่ท่าน
นี่แหละค่ะนี่คือสภาพบ้านนะคะที่โดนไฟไหม้หมดเลย
คือน้องตอนนั้นเหลือแค่ชีวิตกับชุดนักเรียนหนึ่งชุด
แต่วันนี้ก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ต้องขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ